ไปดูที่สนามหลวงหน่อย นะครับไปดูบรรยากาศหน่อยครับ ใช่ค่ะ
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคอรมอครับ
ตาบาพระสงฆ์สามเณรสองร้อยสี่สิบสามรูป
ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบหก พันศา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย

ซึ่งแน่นอนนะฮะก็มีประชาชนไปร่วมกิจกรรมอย่างเนื่องแน่น
แล้วก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
ค่ะบรรยากาศที่สนามหลวงในเช้าวันนี้นะคะ
ก็เต็มไปด้วยประชาชนที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีฟ้า

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
พระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยภริยาและก็คณะรัฐมนตรีนะคะ
ก็มาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏในราชการที่เก้า
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพัน
โดยมีพระสงฆ์และสามเณรสองร้อยสี่สิบสามรูป
รับบินทบาทเช้านี้ค่ะท่ามกลางบรรยากาศของประชาชน
ที่ต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า
สีประจำวันพระราชสมภพ
มาร่วมในพิธีจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ต่างตั้งใจเดินทางมาร่วมกิจกรรม

ปีนี้ค่ะรัฐบาลได้จัดขึ้นที่สนามหลวงอย่างต่อเนื่อง
ทุกปีเหมือนทุกปีอีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะปีนี้สิ่งของที่นำมาร่วมตักบาตร
จะเป็นอาหารแห้งที่เน้นใช้วัสดุจากธรรมชาติไม่ใช้พลาสติกทำเป็นห่อที่มีขนาดเล็ก
พอดีใส่ลงไปในบาทได้ค่ะ ซึ่งจากการสอบถามประชาชนส่วนใหญ่ต่างรู้สึกดีใจมากค่ะ
ทางวัดจะนำสิ่งของที่รับบินทบาทไปมอบให้กับสถานสงเคราะห์ต่าง
นอกจากนี้ค่ะเป็นการสร้างบุญกุศลให้แก่ตนเองและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังได้ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี
ศาสนิกชนในการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาค่ะ
นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็มีหลายครอบครัวนะคะ
ที่ร่วมเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรซึ่งหลายครอบครัวค่ะ
ก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดซึ่งก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ดีใจแล้วก็ ภูมิใจมากค่ะที่ใช้โอกาสในวันแม่แห่งชาติวันนี้
ได้ทำกิจกรรมกันเป็นครอบครัวค่ะ ได้ดีใจฮะที่ได้ทำบุญให้ท่าน
พระราชินีครับก็มีความสุขก็เดี๋ยวก็ไปทำกิจกรรมกันต่อ
คุณแม่เองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมาร่วมงานวันแม่มาถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ
สมเด็จพระราชินีนาฏเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสพาคุณแม่
มาร่วมงานวันแม่ด้วยก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคล
เป็นช่วงเวลาที่เป็นมงคลของ ครอบครัวจันเต็มด้วย
ของคนไทยทุกคนด้วยนะฮะผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ระลึกระลึกถึง พระคุณของแม่เรานะคะ
บรรยากาศก็ดูอบอุ่นดูบรรยากาศทุกคนตั้งใจมาร่วมทำบุญกัน
เพื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราด้วยนะคะ
ราชการที่๙ของเราด้วยนะคะก็อบอุ่นดีนะคะมีความสุข
นะกลับไปเราก็ไปไหว้แม่ของเราต่อค่ะ ส่วนในช่วงเย็นนะคะ
จะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่สนามหลวงในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
จะมีริ้วขบวนอัญเชิญผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะของหน่วยงานต่างๆทั้ง
ภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
โดยจะได้อันเชิญเครื่องราชศักระจากการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ที่สนามหลวง
ไปทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายณบริเวณหน้าประตูพระวิรุณอยู่เจน
พระตำหนักจิตรดารโหฐานพระราชวังดุสิตในเช้าวันที่ สิบสาม สิงหาคม
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
เพื่อประสบกรณิกรมาโดยตลอดค่ะ ขณะที่เวลาสิบเก้านาฬิกานะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
พร้อมกับประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศ
โดยปีนี้ค่ะจะขับร้องเพลงสะดุดีพระแม่เจ้า
ซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพัน
และหลังจากนั้นค่ะจะเป็นการแสดงมหรสบพื้นบ้าน
เพื่อสร้างความสุขแก่ประชาชน
สำหรับสิ่งของที่รับใส่บาทในครั้งนี้นะคะ
ก็จะนำไปถวายให้กับสถานสงเคราะห์ในกรุงเทพหานคร
ศรีวรรณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะฮะได้เห็นภาพแม่สอนลูกใส่บาทแล้วน่าชื่นใจ

ให้เด็กสมัยนี้รู้จักการใส่บาทไปด้วยก็ดีเหมือนกัน
ก็เป็นกิจกรรมซึ่งนอกจากจะจัดในกรุงเทพมหานครแล้วก็จัดขึ้นทั่วประเทศ
และช่วงเย็นก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ
จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลค่ะ